เมื่อวิกหมอชิดค่ะเขาเผยรายชื่อนักแสดงสี่คนนะที่หมดสัญญาภายในปีนี้
หนึ่งในนั้นมีคุณมินพีชยาด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ประกอบกับมีกระแสข่าวมาเถอะว่าเธอนะเตรียมย้ายไปซกวิกพระรามสี่
โดยมีผลงานละครรออยู่แล้วด้วย
ซึ่งจะประกบคู่กับพระเอกคุณบอยปกรณ์ค่ะ
แล้วก็เพื่อเป็นการเคลียร์นะความสงสัยให้กับแฟนละคร
คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสาวมินค่ะก็มาร่วมงานบวงสวงภาพยนตร์
ก็เลยต้องขอถามว่าเหตุใดจ๊ะจึงไม่ต่อสัญญากับบ้านเก่า
ซึ่งเธอก็ให้เหตุผลนะคะว่าอยากออกไปลองหาสิ่งใหม่
เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการทำงานวงการบันเทิงด้วยค่ะ

ต้องประกบคู่กับนักแสดงหนุ่มโก้วสินแต่อย่างใด
พอเรื่องนี้ค่ะก็มีการถ่ายทำไปบ้างแล้ว
และเมื่อเจ้าตัวนั้นไม่ต่อสัญญาทางช่องก็ขอให้เธอถอนตัวค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะยืนยันว่าจบกันด้วยดีค่ะ
ไม่เลยโก้วสินเป็นน้องที่น่ารักมาก
แล้วก็แบบนี่ยังคุยกันแบบ

ก็คือวันนี้ก็ยังรักโก้เหมือนเดิม
ยังอยากที่จะโชว์สปีริตในการที่จะเล่นต่อด้วยซ้ำ
ใช่แล้วเราก็ยังยืนยันกับผู้ใหญ่
ว่ามินยินดีที่จะเล่นต่อเต็มที่
แล้วมินก็ยังทำหน้าที่นักแสดงเต็มที่เหมือนเดิม
ว่าขอให้มินถอนตัว
ใช่ค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเหตุผล
ที่ผู้ใหญ่เขาคำนวณมาแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เคารพการตัดสินใจแล้วเราก็ได้
พี่บอยอะเหรอก็มีคนจิ้นมาตั้งแต่สมัยเข้าวงการ
พี่บอยคนก็อยากให้เล่นละครด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พอเป็นอิสระก็มีโอกาสที่คนจะจิ้นได้
ตอนนี้อย่างที่บอกค่ะก็คือคัดสรรอยู่
ก็คือตอนนี้เข้ามาเยอะจริงค่ะเป็นหลายสิบเรื่องเลย
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะตอนนี้คือใจเราก็คุยกับช่อง
แค่ว่าเราเราไม่ได้เซ็นต่อแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีที่ไปที่ไหนอะไรชัดเจน
เราก็บอกว่าเราก็คือแค่ไม่ได้เซ็นเราก็เป็นอิสระ
มินตอบแล้วนะคะขอฟังจากโก้วสินกันบ้างดีกว่าค่ะ
โกวสินบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามินพิชยาถอนตัวจากละครที่เล่นคู่กัน

เพราะจริงตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปว่าจะได้เล่นคู่กับใคร
เพราะละครเจ้าปัญหาเรื่องนี้ก็เพิ่งถ่ายทำไปได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ
ยังไม่ทราบเลยครับก็รอดูทางช่องทางผู้ใหญ่
รอเขาสรุปว่า สรุปจะ หรือว่าเล่นต่อไหม เล่นกับใคร
ต่อสัญญาไป ก็ยังอยู่ยังอยู่เรื่อยครับ
ยังจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่ว่ายังมีอยู่แน่นอน